การประกาศรายชื่อของคู่แข่งทีมชาติไทยนะครับในทีมชาติชุดใหญ่ของการแข่งขันฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกในโซนเอเชียนั่นก็คือสหรัฐอารับอิมิเรตมีการประกาศรายชื่อออกมาแล้วครับ
คนละเรื่องคนละราวนะครับเพราะว่าชุดนี้เนี่ยแข็งแกร่งมากครับ
วันที่ หก ตุลาคมนี้นะครับเขาจะเปิดบ้านเจอกับทีมชาติไทยของเราครับ
ผู้เล่นหลักก็ยังอยู่กันครบนำโดยโอมาอดุรามานนะครับ
กองกลางที่เคยทดสอบฝีเท้ากับสโมสรเลี้ยวภูลมาแล้ว
แล้วก็มีอาเมดคาริวกองหน้ากัปตันทีมครับ
ที่ยิงสองประตูในการเจอกับญี่ปุ่นแล้วก็เอาชนะญี่ปุ่นมาได้นะครับ
บุกไปชนะเลยครับที่บ้านของญี่ปุ่นสองต่อหนึ่ง
รวมถึงอิสมาเอลฮามาดีนะครับ
กองกลางตัวตัดเกมคนสำคัญ
ซึ่งสหรัฐอารับเอมิเรตจะฝึกซ้อมที่นครดูไบ
ก่อนจะเดินทางเข้ากรุงอบูดาบีในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้
ทีมไทยนั้นมีโปรแกรมทำศึกนะครับ

จากนั้นจะไปที่ประเทศอีรานนะครับ
เจอกับทางอีรักษ์วันที่สิบเอ็ดตุลาคมครับ

ประกาศรายชื่อนักเตะที่จะลงเล่นในเกมกระชับมิตรกับกาต้า
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีที่กรุงโดฮาประเทศกาต้าวันที่สิบตุลาคมนี้
นัทธวุฒิสมบัติโยธากองหน้าจากราชบุรี
บารมีลิมวัฒนะและชวัฒนวีรชาติสองมิดฟิลจากบุรีรัมยูไนเต็ด
เตะทั้งหมดนั้นจะเข้ารายงานตัววันที่สามตุลาคม
ก่อนมีโปรแกรมในการอุ่นเครื่องกับการท่าเรือวันที่ห้าตุลาคม
แล้วก็เดินทางไปกาต้าวันที่แปดตุลาคมครับ
ทีมสิบหกปีกันบ้างเดินทางกลับมาถึงประเทศไทย
เป็นที่เรียบร้อยหลังจากตกรอบแรกในศึกชิงแชมป์เอเชีย
ที่ประเทศอินเดียนะครับได้ผลงานแพ้อุซเบกิสถาน สามต่อ ห้า

ก็ได้มาหนึ่งคะแนนนะครับจากการเสมอเกมสุดท้าย
ปัญหาเกิดขึ้นนะครับภายในทีมหลังจากที่มีข่าวว่า
เตะบางส่วนมีปัญหาในเรื่องของระเบียบวินัยสูบบุหรี่
แล้วก็ใช้สารเสพติดประเภทกัญชาตามข่าวนะครับเรื่องนี้
สมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นจะมีการสอบสวนแล้วก็บอกว่าตอนแรกจะตัดกลุ่มนักเตะที่มีปัญหาออกจากทีมแต่ล่าสุดเนี่ยนะครับ
จากการให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็บอกว่าจะให้โอกาสนักเตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีสองกระแสคือไปที่แคมป์ระหว่างเก็บตัวที่ทางอินเดียแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าไม่มีนะครับ
เพราะว่าเกิดขึ้นตั้งแต่เก็บตัวที่ประเทศไทยแล้วนะครับเดี๋ยวก็กลับมาสืบสาวเราเรื่องกันว่าความจริงเป็นอย่างไรครับ
เกมในกลุ่มของไทยนะครับ เมื่อวานที่อุซเบกิสถานเนี่ยเอาชนะเกาหลีเหนือ สามต่อหนึ่ง
เป็นเกมตัดสินแชมป์กลุ่มแต่ดูครับมีเหตุการณ์ที่ผมบอกได้เลยนะครับว่า มันมองแล้วเนี่ยสองแง่สองง่ามครับ
แต่ใจเราเนี่ยมันเทไปทางการล้มบอลดูนะครับบอลตก ลูกไกลนี้ออกมาทำไมครับแล้วดูการวิ่ง ล้มทำไมครับ
โอ้โหลูกนี้เนี่ยดูไม่เนียนมากครับ คือสถานการณ์ถ้าเกาหลีเหนือ เล่นเพื่อยอมแพ้เนี่ยก็จะไปเจอแชมป์อีกกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งเป็นงานเบากว่าดังนั้นเนี่ยเขาอยากจะยอมแพ้ทางอุซเบกิสถานนะครับดูครับอีกครั้งหนึ่ง ลูกนี้ชัดเจนมากครับ
ถามว่าทำไมต้องออกมาไกลขนาดนี้ครับแล้วออกมา กระโดดไม่โดนบอลไม่เท่าไหร่นะครับยังพอให้อภัยได้แต่จังหวะล้มนี่
โอ้โห ต้องต้องให้ พระเอกชั้นนำของวงการ อย่างณเดชน์คุกิมิยะมาสอนการแสดงให้สักนิดหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ
ประสบการณ์แล้วก็ถือเป็นการพักตัวเพื่อเตรียมความพร้อม

มันคล้ายกับจังหวะที่เขาล่อให้ทางอุซเบย์นั้นเข้ามายิงง่ายๆนะครับ
ต่อบอลในเขตตัวเองเนี่ยครับจ่ายคืนหลัง
แล้วก็ไม่ยอมเตะทิ้งดูครับ แล้วก็จ่ายเข้าตรงพื้นที่อันตรายครับ
คือเหมือนเหมือนจงใจแต่ว่าปฏิเสธไม่ล้มบอลแต่เหมือนจงใจให้อุซเบย์นั้นยิงง่ายๆครับ
รอบแปดทีมนะครับก็จะเจอกับทางโอมานนะครับแชมป์กลุ่มสี่นะครับสำหรับทางเกาหลีเหนือ
ถ้าเกิดว่าเจอรองแชมป์กลุ่ม ซี คืออิรักเขาก็มองว่าหนักกว่านะครับ
เก็บมาให้ดูกันนะครับในช่วงเวลาที่เราน่าจะมีโอกาสได้พูดคุยกัน
สำหรับทีมไทยตกรอบไปแต่ก็เป็นเรื่องราวที่ไม่ได้น่าเกลียด
อย่างที่เราเห็นในหน้าจอแบบนี้ที่เกิดขึ้นกับทีมเกาหลีเหนือนะครับ
ส่วนทีมสิบเก้าปีไทยนะครับแข่งขันไป
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาในการชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
ก็แพ้ให้กับทางออสเตรเลียไปนะครับ
ก็เป็นสกอร์ที่เรานั้นยิงเขาได้ในรอบแรก

สำหรับการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครับ